ขอนแก่นก็มีเหตุขโมยเหมือนกันนะคะ

ตอนนี้ตำรวจก็เร่งล่าตัวอยู่ค่ะ
เป็นสองคนร้ายที่เข้าไป ขโมยจักรยานยนต์บิ๊กไบท์

ก็อยากให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยค่ะ

ที่บันทึกเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนนะคะ

อยู่ในซอยสุภาวดีถนนบ้านกอกอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คนร้ายขี่รถมาจอดด้านหลังรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
แล้วก็ลงไปช่วยกันถีบแฮนด์รถจนพังแล้วก็ลากรถออกไปเลยค่ะ
ด้านนายวิทยาสุปตำเจ้าของรถบิ๊กไบท์ก็เล่าบอกว่า
เลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชชิง หนึ่งสี่ศูนย์ห้า สุพรรณบุรี
โดยถูกขโมยเมื่อเวลาเที่ยงคืนกว่าๆของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ
มันน่าจะถีบคอแล้วก็ ถีบกันออกไปเลย ถีบรถออกไปเลย
ไม่ได้ติดเครื่องไป ไม่ได้ติดเครื่องไปครับ
ครับเหลืออีกไม่กี่งวดก็ก็จะหมดแล้ว ประมาณ หกเจ็ดงวดครับ
แถวนี้ไม่ค่อยมีตำรวจมาผ่านเลยครับตอนกลางคืน ทีนี้
ผมก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับพี่น้องเพื่อนๆขับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เหมือนกัน
ระวังล็อกรถของท่านให้เรียบร้อยนะครับ
นายวิทยายังบอกด้วยนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยซื้อมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ทำงานหาเงินผ่อนด้วยน้ำพักน้ำแรง
เหลือแค่เจ็ดงวดก็จะผ่อนหมดอยู่แล้วค่ะแต่ก็มาถูกขโมยไปก็เสียใจมาก
อยากฝากให้ผู้ที่พบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสคนร้ายให้ด้วยค่ะ